เนี่ยฟ้องหมอปลาข้อหามินประมาทนะคะนางสาวิตรีวงศรีชาฟ้องค่ะ
ดำเนินคดีกับนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวษี
เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยคลิปเสียง แม่ฟ้องเกี่ยวกับหมิ่น ประมาทนะคะพอเรา สวย เขาเลยจะฟ้อง
หมอปลาก็เลยบอกว่าโอ้โหผมหยุดแล้วผมก็บอกไปแล้วว่า
ผมจะไม่ไปตามคดีน้องชมพู่แล้วพอผมหยุดทำไมมาเล่นผมกลับแบบนี้
น่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ผมเคยตั้งรางวัลนำจับหกแสนบาทครับถ้าใครแจ้งเบาะแสจนสามารถจับคนร้าย
ที่ก่อเหตุในคดีน้องชมพู่ได้ผมเคยบอกว่าผมจะให้หกแสน
ผมเพิ่มให้อีกสี่แสน รางวัลนำจับล้านหนึ่งจากหมอปลาค่ะ โอ้โห
เราก็ปล่อยมาจะสามเดือนแล้ว อยู่ๆพอเราบอกว่า
เราจะไม่ไปตามคดีชมพู่ต่อ ก็มีการดำเนินการแจ้งความผม
ซึ่งมันมองแปลกพอเราถอยพอเราหยุดเขาก็เล่นเราต่อ
เลยอันนี้ก็ทำให้เราเนี่ย ต้องเดินหน้าต่อเหมือนเดิม
และตอนนี้ ซึ่งซึ่งที่แรกเนี่ย เอ่อเงินรางวัลนำจับเนี่ย
มันอยู่ต้นที่หกแสนใช่ไหม ตอนเนี้ย ผมให้อีกสี่แสน
บวกกับของเก่าที่ห้าหมื่นเป็นสี่แสนห้าเพื่อให้เงินรางวัล
สำหรับผู้ที่รู้หรือ หนึ่งในนั้นก็ได้ หนึ่งในนั้นก็ได้
ที่ทำเป็นกระบวนการออกมาเสีย มาเป็นพยานเสีย
ตอนนี้เงินรางวัลเท่ากับหนึ่งล้านบาทต้อง อืมนี่ค่ะ